มาดูในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ก่อนละกันนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องรับศึกหนักเลย
กลุ่มคนดาวะที่กลับมาจากอินโดนีเซีย
แล้วก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าหลายคน
อย่างวันนี้คุณหมอทวีสินก็บอกนะคะ
ว่ามีหนึ่งคนที่อยู่ที่สตูน
แต่ว่าหลังจากนี้ต้องจับตาแล้วก็ต้องเฝ้าระวังค่ะ
เพราะว่าจะมีคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่มาเลเซียเนี่ย

คือจะเริ่มกลับมาวันเสาร์นี้
เสาร์ที่สิบแปดเมษาอย่างน้อยนะวันละร้อยคนนะ

เรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูนนายวีรนันเพ็งจันทร์
ก็มีการเรียกประชุมหัวหน้าส่วนราชการ
ประชุมกับนายอำเภอแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเลยนะคะ
ความพร้อมในการรับแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ที่มาเลเซีย
แล้วจะเดินทางกลับประเทศวันละร้อยคน
ตั้งแต่ สิบแปด เมษายนเป็นต้นไป
จะผ่านเข้ามาทางด่านท่าเรือตำมะลังที่อำเภอเมืองสตูน
แล้วก็ด่านวังประจันทร์ที่อำเภอควนโดนนะคะ
ซึ่งผู้ว่าสั่งการให้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่

ทั้งการทำประวัติของแรงงานการตรวจคัดกรองโรค
แล้วก็ให้เตรียมเรื่องของการจัดรถโดยสาร
เพื่อที่จะลำเลียงแรงงานไปยังสถานที่กักตัว
ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด
โดยแรงงานรับจ้างที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่สตูล

เขาจะให้ส่งตัวไปสถานที่กักตัวที่เตรียมไว้

ส่วนแรงงานที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่ภาคอื่น
จะให้เอามากักตัวชั่วคราวไว้ก่อนที่สนามกีฬาอบจสตูล
แล้วค่อยส่งตัวกลับภูมิลำเนา
ส่วนกลุ่มดาวะที่มีการแยกกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามก่อนหน้านี้

ตอนนี้เนี่ยรวมพบผู้ติดเชื้อแล้ว สิบแปด รายนะคะ ครับ
ไปดูที่นครพนมกันบ้างนะครับ
ความคืบหน้ากรณีพริตตี้สาวชาวจังหวัดนครพนม
อายุสามสิบสี่ปีที่เคยทำงานอยู่ที่ภูเก็ต
แล้วก็เดินทางกลับบ้านเกิดที่นครพนม
แล้วก็พบว่าติดเชื้อโควิด๑๙
ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยรายที่สองของจังหวัดนะครับ
ล่าสุดผู้ป่วยรายนี้มีอาการดีขึ้น
ส่วนกลุ่มเสี่ยงสูงที่เป็นญาติใกล้ชิด
ก็คือมีหลานชายอายุสิบแปดปีที่เดินทางมาจากกรุงเทพ
พร้อมกับผู้ป่วยรวมถึงพี่เขยพี่สาวแล้วก็หลานสาว
ซึ่งเป็นคนที่คอยส่งน้ำส่งข้าวให้กับผู้ป่วยช่วงกักตัวนะครับ

ผลตรวจยืนยันไม่พบเชื้อทั้งสี่รายนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ยังคงให้กักตัวต่อจนกว่าจะพ้นระยะอันตรายคือ สิบสี่ วันนะฮะ ค่ะ
ส่วนในพื้นที่บ้านดอนถ่อนที่หมู่สิบสองตำบลบ้านเอื้องอำเภอศรีสงคราม
ซึ่งเป็นบ้านของผู้ป่วยทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบ
เพราะเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็คัดกรองชาวบ้านนะครับอย่างต่อเนื่องแบบวันต่อวันเลยนะฮะ
พร้อมกับฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อวันละสองรอบ
ทั้งหมู่บ้านแล้วก็มีการควบคุมจุดเข้าออกคัดกรองทุกรายฮะ
ก่อนเดินทางเข้าออกหมู่บ้านทุกคนต้องผ่านจุดนี้
แต่จุดนี้ไม่มีการสั่งล็อกดาวน์นะเนื่องจากผู้ป่วยเนี่ย
มีการเข้าสู่กระบวนการกักตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็พื้นที่บ้านพักของผู้ป่วยถือว่าอยู่ห่างไกลจากชุมชน
มีความเสี่ยงน้อยก็เลยไม่จำเป็นต้องล็อกดาวน์
แค่มาตรวจตามาทำความสะอาดนะครับ
แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดแบบวันต่อวัน
แล้วก็จะเฝ้าระวังควบคุมกันไปตลอดจนกว่าจะพ้น สิบสี่ วันด้วยนะครับ
ไปดูที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างนะครับ
ที่ขอนแก่นพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่
ถือว่าเป็นรายที่ห้าของจังหวัดขอนแก่น
เป็นชาวอำเภอน้ำพองอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกูลก็เปิดเผย
บอกว่าผู้ป่วยรายล่าสุดนี้เป็นผู้หญิง
ชาวบ้านกุฎน้ำใสที่หมู่หนึ่งตำบลกุฎน้ำใสอำเภอน้ำพองนะครับ

โดยลูกสาวเพิ่งเดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
และมีการกักตัว สิบสี่ วันตามประกาศการป้องกัน
แต่เมื่อวันที่ แปด เมษายน เริ่มเป็นไข้
ไปตรวจที่โรงพยาบาลน้ำพองแล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่นั่น
กระทั่งเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
ผู้ป่วยก็มีอาการแน่นหน้าอกไอหายใจไม่สะดวก
ตรวจพบว่ามีอาการของปอดอักเสบ
จึงได้มีการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
พบผลเป็นบวกยืนยันทั้งสองครั้ง
ก็เท่ากับว่าผู้หญิงวัยหกสิบสามปีคนนี้
กลายเป็นผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ของจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็มีการส่งตัวไปรักษาต่อที่ห้องควบคุม
ห้องความดันลบของโรงพยาบาลขอนแก่น
โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการรักษาของแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นอย่างใกล้ชิดนะครับ